คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยมันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของคูปองเป็ดนะคะ
ที่ใช้กันในบริเวณพื้นที่การชุมนุมเมื่อวานนี้นะคะ
คือมีรายงานว่าพนักงานสอบสวนสนพหนโยธิน
จะมีการดำเนินคดีกับคนที่นำคูปองเป็ดแบบนี้ค่ะ
ในพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มราศดรเมื่อวานนี้
ถือว่าเป็นความผิดตามมาตราเก้าแห่งพรบเงินตราปี สองพันห้า
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินห้าหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างพิจารณาข้อความที่อยู่บนคูปอง
เข้าข่ายความผิดตามมาตราร้อยสิบสองหรือไม่
ซึ่งภายหลังการรวบรวมพยานหลักฐานหากเข้าข่ายความผิด
จะมีการประมวลส่งเรื่องไปที่กองบังคับการตำรวจนครบานสอง
เสนอกองบัญชาการตำรวจนครบานเพื่อพิจารณาสั่งการต่อไป
อันนี้เป็นรายงานข่าวเบื้องต้นมาแบบนี้
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปถามทนายความดูหน่อย
ว่ามันเข้าข่ายความผิดลักษณะดังกล่าวเลยหรือ
ทำไมถึงเข้าข่ายความผิดในลักษณะนั้น
ทีมข่าวไปคุยกับนายนิติกรแก้วโตหรือทนายเจมส์ค่ะ
ทนายเจมส์บอกว่าจริงแล้วการกระทำความผิดตามกฎหมายเนี่ย
ก็ต้องดูที่เจตนาเป็นสำคัญด้วยนะคะ
ทนายเจมส์มีความเห็นเรื่องนี้ว่าการกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุม
ไม่ได้มีเจตนาที่ส่อไปในทางให้เกิดความผิด
ส่วนตัวมองว่าเป็นแค่คูปองในการแลกซื้อของ

ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการนำมาแลกเปลี่ยนเงินตรา

ไม่ได้หมายความว่าเอามาใช้แทนธนบัตรนะคะ
ดังนั้นมองว่าไม่น่าจะเป็นความผิดตามมาตราเก้า
ส่วนจะเป็นความผิดตามมาตราร้อยสิบสองหรือเปล่า
ทนายเจมส์บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาล
สารอาจจะต้องตีความอย่างละเอียดและเคร่งครัด
เนื่องจากว่าเป็นคดีอาญา
คือทำขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ใช้แบบธนบัตรหรือเหรียญกระสาบ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าอาจจะไม่อาจจะไม่ผิดกฎหมายนะครับ
อันนี้ต้องขออนุญาตดูองค์ประกอบอื่นด้วย
กฎหมายอะไรก็แล้วแต่ที่มีโทษทางอาญานะครับ
การตีความของกฎหมายหรือการตีความของศาลเนี่ย
จะต้องตีความโดยเคร่งครัดนะครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความผิดชัดเจนว่า
การเอาเป็ดไปวางทับตรงนั้นแล้วทำให้ท่านถูกดูหมินถูกเกลียดชัง
เสื่อมเสียพระเกียรติหรือไม่อย่างไร
ทีนี้ค่ะเรามาดูลักษณะของคูปองเป็ดกันหน่อยนะคะ

ตรงกลางก็จะเห็นว่าเป็ดเหลืองพิทักษ์ราษดรอยู่แบบนี้นะคะ
ก็เป็นการมีสัญลักษณ์ต่างๆมีมุมคณะราษฎรหกสามมีหมุดฝั่งซ้าย
แล้วก็มีภาพอนุสวรีประชาธิปไตยอยู่ฝั่งขวา
เหลืองที่อยู่ตรงกลางก็บอกว่าเป็นเป็ดเหลืองพิทักษ์รัศดร
นี่ก็คือภาพที่อยู่บนคูปองนะคะ
เขียนว่าเงินของราศดรได้มาโดยใช้แรงงานเข้าแลก
มีการเขียนข้อความว่ารัศดรผู้อิ่มแก๊สน้ำตาและน้ำสารเคมีจากประชาชน
แล้วก็ระบุมูลค่าสิบบาท แล้วก็ระบุวันเดือนปีที่แจก

นี่คือภาพและข้อความต่างที่อยู่บนคูปองเป็ดเหลืองนะคะ

บางคนก็บอกว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกอืม